อยู่ที่เทศบาลตำบลปลักแร็ดนะครับ

ส่งเสริมให้ทำข้าวแดกงาเป็นของดีในชุมชน
เอาไปดูกันหน่อยนะครับว่าขนมนี้มันเป็นยังไง
เป็นขนมที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณแล้ว
นี่กำลังขมักขแม่นทำกันอยู่เลยครับ
ชาวบ้านหมู่ห้าตำบลปลักแร็ด
อำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
จัดตั้งกลุ่มชุมชนต้นแบบวิถีโบราณบ้านปลักแร็ด

ขนมพื้นบ้านที่หาทานได้ยากในปัจจุบันนะครับ
โอ้โหนี่ตำกันตึบตับตึบตับตึบตับ

เอาล่ะ ก็มีนี่นะครับ

เป็นต้นแบบครับในการถ่ายทอดวิธีการทำให้กับสมาชิกในกลุ่ม

และมีการนำมาผลิตแล้วก็เผยแพร่ในงานวิถีชุมชน
จนต่างล่ำลือถึงความอร่อยเลยทีเดียว

นางดุษณีเจียนใจรักนายกเทศมนตรีเทศบาลตะมนต์ปักแร็ดนะครับ
ก็กล่าวว่าบ้านปลักแร็ดมีทั้งหมดเจ็ดชุมชน

แต่การดำรงชีวิตยังคงยึดถือวิถีโบราณ
จึงต้องอนุรักษ์ในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี
โดยเฉพาะเรื่องของอาหารไทยขนมไทย
โดยเฉพาะข้าวแดกงาเนี่ยเป็นขนมที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน

และมีรสชาติดั้งเดิมหอมมันหวานครบสูตรครับ

ข้าวแดกงานั้นเป็นขนมโบราณของปากแรดเรา
ซึ่งเป็นสูตรโบราณโบราณนะคะ
ถ้าเกิดรสชาติดั้งเดิมก็ที่ปักแรดที่อื่นเขาก็มีนะคะ
แต่ถ้าจะให้อร่อยก็สูตรดั้งเดิมต้องปักแรดเลยค่ะ
ก็จะมีรสชาติของหวานมันเค็ม
ถ้าเกิดว่าใครชอบหวานก็ต้องใส่ใส่ไส้ด้วย
ไส้นั้นก็ส่วนผสมก็จะมาทำจากน้ำตาลปึกแล้วก็มะพร้าวอ่อน
ก็จะได้ความความหวานของน้ำตาลปึกแล้วก็รสชาติหอมหวานมันของงาค่ะ
มาดูวิธีการทำกันหน่อยแล้วกันเผื่อใครจะสนใจ ค่ะ

ยุพินเขากล่าวว่าวิธีการทำข้าวแดกงานั้นไม่ยากนะเอาจริง
ส่วนประกอบเนี่ยก็มีข้าวเหนียวนึ่งผสมเกลือ
แล้วก็นำมานะครับมีทั้งแบบงาแบบธรรมดาแล้วก็แบบมีไส้
ไส้ก็คือไส้มะพร้าวนั่นเอง
วิธีการทำอย่างที่บอกนะครับเอาข้าวเหนียวนึ่งผสมเกลือมาตำให้ละเอียด
จากนั้นโรยงานแล้วก็ตำต่อไปจนรวมเป็นเนื้อเดียวกันอย่างที่เห็นมันจะดำแบบนั้นแหละ
พอมันรวมเป็นเนื้อเดียวกันจากนั้นก็เอามาปั้นเป็นก้อน
แบบนี้ก็ทำได้อีกแบบหนึ่งคือพอปั้นเป็นก้อนแล้วก็เอามาปิ้งกับไฟมาจี่ไฟ
ถ้าไฟแรงเห็นมันดำอยู่แล้วใช่ไหม
มันจะยิ่งดำไปกว่านี้ มันจะไหม้ครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ

ไปไล่ไปนาแบบ แถวชุมชนแบบนี้ก็คือทำไร่ทำนาก็โขกก็เอาไปนาแล้วไม่ต้อง
ห่อข้าวไปกินก็ได้เพราะมีข้าวเหนียวก็เป็นอาหารหลักอยู่แล้ว
แล้วงาก็จะเพิ่มความหอมไม่ต้องหาอะไรไปกินด้วย ก็เอาไปนาได้เลย
แล้วพูดถึงว่าถ้าว่ากินไม่หมด เราก็เอามาย่างไฟแบบนี้
แล้วจะอยู่ได้นานไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องใส่ตู้เย็น
เพราะก่อนนี้ก็ไม่มีตู้เย็นอะไรอะเนาะก็คือก็ย่างแล้วก็เอาไว้บ้านอย่างนี้แหละ
แล้วก็จะไปนาก็หยิบไปวิ่งแล้วก็หยิบไปก็ไม่เป็นไร
นี่ไงเป็นวิธีในการเก็บรักษาอาหาร ถนอมอาหาร
จากนี้เห็นไหมบอกแล้วเอาไปทานกับกาแฟทานกับชาก็ได้นี่
เอาล่ะใครที่สนใจอยากจะลองรับประทานดูนะครับ
ชนหน้าวัดปลักแร็ดนะครับเขาจะขายในทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ก็จุดที่ขายเนี่ยจะอยู่ห่างจากตัวอำเภอบางรกรรมเพียงแค่ แปด กิโลเมตรเท่านั้น

ทางสมาชิกกลุ่มชุมชนต้นแบบวิถีโบราณบ้านปักแร็ด
ก็ถามกันไปได้เช่นเดียวกันนะครับ
ของดีนี่ยังมีอีกเยอะที่พิศนุโลก